ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

ล้านบาท เกมต่อ

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนรัก
ต่อความหวังให้กับคนในครอบครัวครับ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนรัก
ต่อความหวังให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ผมว่าคุณผู้ชมก็คงอยากจะพักผ่อนจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิตแน่
แต่สำหรับหญิงชะลาวัยเจ็ดสิบสี่ปีที่มาในรายการวันนี้
หยุดไม่ได้แม้แต่วันเดียว
เพราะเขาต้องเลี้ยงดูผู้ชายอันเป็นที่รักถึงสามชีวิตด้วยกัน
เราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันก่อนครับ
ภาระของฉันทุกวันนี้ต้องดูแลตา
ตายเป็นไรเนี่ยแล้ว
ตาร่างกายไม่แข็งแรงทำมาหากินไม่ไหว
ภาระอีกคนนึงก็ลูกชายฉันนี่เนี่ยเขา
ทำมาหากินไม่ได้เพราะเขาเป็นโรคเบาหวาน
มองอะไรไม่ค่อยเห็นเดินเหินไปไหนก็ไม่ไหว

ภาระอีกอย่างหนึ่งดูแลหลานชาย
เพราะว่าเขาไม่ปกติต้องลามโซ่ไว้
จะปล่อยหรือก็กลัวเดินไปกลับบ้านไม่ถูก
ยายอายุเจ็ดสิบสี่ทำงานเพราะว่าคนในบ้านยายเขาทำไม่ได้
ปู่ก็ทำไม่ได้หลานก็ทำไม่ได้ต้องทำเลี้ยงคนเดียว
ยายไปหาไม้เผาถ่านก็ไปคนเดียว
บางทีอันแบกไม่ไหวก็กิ้งมาสองวันถึงถึงบ้าน ยาย
รวมไม้ได้แล้วก็มาเผาเตาข้างบ้านนี่เนี่ย

เขาเห็นเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ซื้อ
จากเผาถ่านแล้วก็ใครมาจ้างยายก็ไป

เขาเขาได้ย่าได้อะไรไปหมด แฟนยาย
เขาตกบันได ก่อนจะตกบันไดนี่
เขาทำโต๊ะขาย ยินเสียงสินึกว่า
น้องแมนทำโทรทัศน์ตก ยายก็ลุกมามองมองทีไรโอ้โห
เขานอนหมูบแล้วอะ พอลงมาขั้นที่สี่ที่ห้าไม่รู้
มัน หวำมืดไปตั้งแต่เมื่อไร ตกไป อ้าวตามาไรน่ะ ตายตายแล้ววะตกกระไดเนี่ย
เห็นเลือดอาบเลยนองเลยสลบอะ
หลังจากตกบันไดมาแล้วก็

ตั้งแต่นั้นมาก็ทำอะไรไม่ได้
เดินก็ล้ม ไม้ก็ทำไม่ได้

ออกจากปู่แล้วก็ยังมาดูแลลูกชาย

เดินเหินเหินก็ต้องใส่ไม้ค้ำไป

คือเนี่ยจะอ่อนไปหมด เขาจะไม่ค่อยรู้สึก

ยายก็ช่วยทิศให้

ทำก่อสร้างก่ออะไรเขาก็ไปเขาก็ทำพอได้เลี้ยงตัวเขา
เมื่อก่อนผมร่างกายแข็งแรงอยู่ก็ทำงานก่อสร้าง
มาเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็เมกับแมนสองคนลูก
ร่างกายนี่เริ่มไม่ดีก็ตอนอายุสี่สิบเป็นเบาหวาน
มีอาการหนักขึ้นตอนผมถูกรถชนครับ
ตาก็เริ่มผ้าขึ้นมาก็แยกมาตั้งแต่ปัจนั้น
ขาเริ่มสั่นไม่มีแรง แล้วก็มาแย่ซ้ำกว่าเก่า
เพื่อไปเหยียบไม้หรือเหยียบต่ออะไรก็ไม่รู้ครับเป็นแผลบวมผ่าสองครั้ง
หมอก็อาจจะตัดขาเพราะมันแผลติดเชื้อ
ถ้ารักษาไม่หายถ้าลามไปเรื่อย
ทุกวันนี้ร่างกายของผมไม่ไหวแย่มาก
ในการขับถ่ายไม่ว่าถ่ายหนักถ่ายเบาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ได้แม่มาคอยดูแลเช็ดถูให้

ลูกต้องดูแลแม่นี่แม่มาดูแลลูกอย่างนี้ครับ

ที่ไม่สามารถดูแลพ่อแม่ได้ครับ

ลูกสาวก็จะมาเยี่ยมพ่อทุกวันนะครับ
พาไปห้องน้ำจุงห้องน้ำแล้วก็ซักเสื้อผ้าให้ครับ

ตั้งแต่พ่อเขาเจ็บป่วยมา
หนูก็คอยมาเช็ดอึเช็ดให้เขาซักผ้าให้เขา

พาเขาไปล้างแผลที่อนามัย
แล้วก็มาดึงยาฉีดให้เขาทุกเช้าเย็นนะจ๊ะ
ที่สำคัญย่าก็มีภาระอีกอย่างหนึ่งคือ
ต้องดูแลน้องชายน้องชายก็ป่วยเป็นโรคลมชัก
ไม่สมประกอบต้องล่ามโซ่ไว้ตลอดเวลา
เขาจะมีอาการชักเก่งตลอดเวลา

จนตอนนี้ก็จะยี่สิบแล้ว
หนูก็คอยแวะเวียนมาช่วยดูเขามั่ง
แมนนี่ต้องหาข้าวให้เขากินสามเวลาจ้ะ
ถึงเวลาอาบน้ำก็แก้โซ่ให้เขาอาบ
ถ้าเขาชักทีเขาก็ล้มตึงเลย
ก็ต้องคอยดูกลัวหัวเขาจะไปฟาดกับอะไร
ที่ลามโซ่ไว้เขาก็จะหนี
หนีไปเดี๋ยวก็กลัวจะตกน้ำมั่ง

เขาไปเขาไม่เข้าบ้านไม่ถูก
เขาออกจากบ้านไม่ได้
ปู่ปิดไว้หมดเขาก็ปีนขึ้นชั้นบนโดดลงมา

หาซื้อกับข้าวเงินทองก็ไม่มี

บอกว่าหมูหมากาไก่ก็ไม่มี
ขายดีไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย

อ่าเมื่อกี้ไปซื้อหมูซื้อไก่มาไม่ไม่

ถ้าปู่เขารู้ว่าจนไม่มีอะไรกิน

ให้ยายทุกข์คนเดียวดีกว่า
เวลาไม่มีเงินยายก็ไปหาหน่อไม้นะข้างบ้าน

ต้มจิ้มพริก ทุกวันนี้ได้ก็ดิ้นรนหากินคนเดียวหากับข้าว
ทุกอย่างหุงข้าวในบ้านเสร็จออกทำงานอยากดูแลปู่อยากดูแลหลานอยากดูแลลูกชายอยากให้หายกันทุกคน

ผมรู้สึกเสียใจน้อยใจเหลือเกินครับ
เราช่วยเขาไม่ไหว

บอกเขาอย่างเดียวบอกว่าจะทำมากซะแล้ว

คนนึงก็ครอบครัวคงจะแย่เลย
รักษาปู่รักษาลูกชาย
ซื้อยาให้น้องแมนกินให้หาย
เลี้ยงปูเลี้ยงลูกชายเลี้ยงหลาน

สู้ คุณผู้ชมครับหัวใจของเย่าเวียนนั้นแกร่งดังเพชรจริงๆ
เพราะย่าสู้ไม่ถอยต่อโชคชะตา
เพื่อดูแลผู้ชายอันเป็นที่รักถึงสามคนให้ดีที่สุด
ช่วงหน้าครับเราจะไปพูดคุยกับครอบครัวของย่าเวียน
จากจังหวัดพิจิตรกันในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เหนื่อยมากไหมครับที่ต้องดูแลทุกคนภายในบ้าน
เหนื่อยมากแต่ก็หยุดไม่ได้
กลัวเขาจะอดทั้งสามคน

วันนั้นปู่เคยบอกกับย่าด้วยว่า

บอกกับปู่กลับมาโอ้ยหมูหมากาไก่ไม่มี
เขาขายเอี่ยมเลยขายดีจังเหลือแต่กาแฟเนี่ย
ซื้อถุงกาแฟมายี่สิบบาทซื้อกาแฟเลย
เขาทำผิดต่อปู่เพราะฉะนั้นทำโทษเลย